เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในงานบวช ครับ อยู่ดีๆไม่รู้ยังไง
ผู้ชายคนนี้เข้ามาในงานบวชคงไม่ได้มางานแล้วค่ะ
เพราะไปด่าชาวบ้านที่มาในงานแขกในงานไปทั่วแม้แต่พระยังถูกด่าและให้ของลับเลยค่ะ

โอ้โหตอนต้นคลิปนะคุณพระยังถูกอวยเลยใช่อวยคืออะไรฮะ
ไม่ได้อวยยศนะ ด่าอ้วยนี่นะเออด่าพระแบบนี้นะฮะ ใช่
อันนี้เป็นคลิปที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สามเขาเอามาโพสต์
เอาไว้นะคะแล้วก็มีแคปชั่นในข้อมูลระบุเอาไว้แบบนี้ว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคลุ้มคลั่งคนหนึ่งเอามีดมาไล่ฟันแขกในงานบวชอย่างอุกอาจ
เพื่อนกันกลุ่มเดียวกันก็โดนลูกหลงไปด้วยแล้วก็พานไปด่าท้าต่อยคนในงาน
ไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์ชี้หน้าด่าและให้ของลับพระอีกต่างหาก
เหตุเกิดที่ไหนที่วัดล่าทรายในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในคลิปจะเห็นว่าคนที่ถ่ายคลิปยังพูดเลยเนี่ยโอ้โหเสียงวิดวิดไว้
น่าจะมีคนเจ็บแน่นอน ครับ